คุณป้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกสาว
แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ
กระชากสร้อยจากคอลูกสาว

หลังจากนั้นเขาเอามีดมาขู่ด้วยนะ
จะเอาตังค์จากคุณป้ากับลูกอีกห้าร้อยค่ะ
หาว่าคุณป้าไปชนรถมอเตอร์ไซค์เขาล้ม
นี่ดูสิสภาพลูกสาวคุณป้าแล้วก็คุณป้าเอง

ตำรวจสพสำรงเหนือสมุทรปราการเนี่ยนะคะได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุการณ์วิ่งราวทรัพย์คนเจ็บเนี่ย
ก็คือคุณป้ากับลูกสาวอยู่ที่ปากซอยแบริ่งห้า

คุณป้านี่คือคุณป้าสุนทรประเสริฐอายุหกสิบแปดปีแล้วนะ
ป้าเจ็บที่บริเวณขาด้านขวา
โดนมอเตอร์ไซค์มันล้มมาทับเลยดูสิเนี่ย

ลูกของคุณป้าคือนางสาวดวงกมลประเสริฐอายุ ยี่สิบสอง ปี
ก็เจ็บที่ขาขวาเพราะอะไร
ลูกเนี่ยพอรถมันล้ม
ขาไปนาบกับท่อไอเสียคุณ

มันก็เลยเป็นแผลผู้พองไปหมดเลยนะคะ
คุณป้าเล่าให้ฟังว่าป้าน่ะก็เป็นวินมอเตอร์ไซค์
พอเลิกงานแล้วป้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
มารับลูกที่ร้านขายเครื่องสำอางแถวบางนา

บ้านป้าเนี่ยจ้ะอยู่ที่ซอยแบริ่งสามสิบห้าเนี่ย
ตอนป้าขี่มาถึงซอยแบริ่งห้านะ
คนร้ายน่ะอายุประมาณสี่สิบปีเป็นผู้ชาย
มันขี่มอเตอร์ไซค์มายามาฮ่ามีโอสีแดง
ป้ายทะเบียนป้าจำไม่ได้หรอกว่ามันคือตัวเลขอะไรบ้าง

เสร็จแล้วนะเขาขี่มาประกบด้านขวา
เอื้อมมือมากระชากสร้อยจากคอลูกสาวเนี่ย
ซึ่งลูกสาวใส่สร้อยคอทองคำ
แล้วก็มีนางกวักเลี่ยมทองห้อยอยู่ด้วย
หลังจากนั้นนะคนร้ายถีบรถจนเสียหลักเลย
แล้วรถก็มาเกี่ยวกับรถของคุณป้าจนล้ม
ซึ่งฝั่งผู้ชายคนนั้นเขายกรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองขึ้น
แล้วเอามีดปลายแหลมออกมาจะแทง
แล้วก็โวยวายบอกว่าเนี่ยจะเอาเงินอีกห้า
แล้วเหมือนกับตะโกนว่าป้ากับลูกขี่รถมาชนเขาจนล้ม
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนะเขาก็เดินเข้ามา
คือพอเดินเข้ามาเหมือนกับจะมาช่วย

ขี่รถหนีไปทางหน้าปากซอยเลย
เดี๋ยวฟังตอนคุณป้าเล่าหน่อยค่ะ แล้วอยู่ๆมีมอเตอร์ไซคันนี้ มาประกบข้างขวาแล้วก็กระชากสร้อยลูกแล้วก็ถีบป้าล้มลงไปแล้วรถเขาก็ล้มด้วยพอรถล้มนี่รถป้าก็อยู่บนรถเขา
ลงมาถึงเขาก็ฟ้ามีดบอกมึงเก๋าเหรอมึงนี่กูจะแทงให้ตายป้าก็งงไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอเขาเอาหยิบรถออกไปแล้วลูกก็บอกอย่าทำแม่หนูอย่าทำแม่หนู

ลูกถึงบอกแม่เขาก็ชากสร้อยหนูไปแล้ว
โอ้โหคุณทัศนัยคุณผู้ชม

คนร้ายที่มาก่อเหตุลูกป้าจำหน้าได้เลย

เรื่องทะเบียนรถรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย

ตำรวจก็คิดว่า
ตัวผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนั้นน่าจะเหมือนกับขี่รถตามมา

ซึ่งตำรวจก็มีการประสานขอภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าคอนโด

จะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าคอนโดเนี่ยนะ
มาเป็นหลักฐานในการตามจับตัวคนร้ายที่มาชิงสร้อยลูกสาวป้า
ส่วนตัวคุณป้าเนี่ยเห็นไหม
พอหลังจากให้ปากคำที่โรงพักเสร็จนะ
รถพยาบาลมารับคุณป้าขึ้นเตียงรถเข็นไปแบบนี้เลย
แล้วก็นำตัวไปรักษาขาของคุณป้าเจ็บนะคะ
ขาข้างขวานั่นน่ะเออขอให้จับตัวคนร้ายได้เร็ว
แล้วก็เอาสร้อยคืนมาให้ได้นะคะ